ครั้งแรกที่พวกคุณเจอกันเหตุการณ์มันเป็นยังไงฮะ
ก็เป็นการเจอครั้งแรกที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่

ไอ้นี่ก็เป็นนุ่มสังคมไอ้นี่ก็โลกส่วนตัว
ตอนแรกนุ่นตัดสินเลยว่านุ่นกับท็อปไปกันไม่ได้หรอก
ทุกคืนวันอังคาร เวลาเดิม สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาที
ทางไทยรัฐทีวีห้ามพลาด